คู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ
มากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
โอ้โหวันเสาร์แบบนี้ถ้าชุดไม่แดงเนี่ยไม่มีแรงอ่านข่าวนะคุณชิสา ก็แดงให้

โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่หลายคนติดตามกันอยู่
กรณีคุณแตงโมก็มาขยี้ขยำ
ขย่ำกันไปต่อแล้วกันคุณผู้ชมนะ

แล้วก็เตือนให้คุณผู้ชมได้รู้เอาไว้เป็นอุทาหรณ์
ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเรื่องความเชื่อหรือว่าเรื่องของคดีต่างด้วย
จริงครับส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันเยอะนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เอ้าคุณผู้ชมพ่อหนุ่มคนนี้ครับน้อยใจฮะแล้วขึ้นไปบนสะพานลอยสูงห้าเมตร
ก่อนจะทิ้งตัวลงมารากกระแทกพื้นเอ้าเรื่องราวเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ชายเมาหัวร้อนคว้าเหล็กฟาดหมาเพื่อนบ้านอ้างแค้นกัดลูกชายพร้อมท้าแจ้งความเลย
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีโจรชุกชุมจริงตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์ตามอพาร์ตเมนต์ย่านหนองปรือคืนเดียว
จัดไปสองคันรวดเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาทักทายเราได้เหมือนเดิมนะ
ใครอยู่บ้านนะไม่ได้ออกไปไหนดูข่าวกับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วก็แสดงความคิดเห็นกับเราคู่กัดสะบัดข่าวด้วย
เริ่มกันที่เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้น้อยอกน้อยใจใครเข้า
บอกว่าเออทำไมทำไมยังไม่ตายอยากให้รถมันเหยียบซ้ำ
โอ้ย เหยียบซ้ำ บอกให้เหยียบซ้ำ ผมพูดดีๆนะครับ เหยียบซ้ำนะ ฉีดวัคซีนยัง ทำไมถึงไม่ ไม่ฉีดครับ
ฉีดอะ กลัวตาย กลัวตายครับ ครับ

ง่ายหรอกครับ อืม อันนี้
เจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหม?
ก็ถามว่าเจ็บไหม เจ็บ เราไว้ลึกๆ

เอาไปรู้จักกับผู้ชายคนนี้กันก่อนละกัน

นายคนนี้ชื่อนายปัญญาเจริญอายุยี่สิบ

ปัญญาปัญญาไปนอนรับอาการบาดเจ็บอยู่ตรงนี้

อยู่กลางถนนมหาจักรหน้าสถานีรถไฟฉะเชิงเซา

นี่ครับที่บริเวณศีรษะของปัญญาแตก
และตามร่างกายมีบาดแผลเล็กน้อย

เจ้าตัวยังคุยกันพอรู้เรื่อง
แต่ผมไม่แน่ใจว่ารู้เรื่องจริงหรือเปล่านะ

คือนายปัญญาน้อยใจแต่ไม่รู้น้อยใจอะไร
มาโดดสะพานลอยตรงนี้ครับ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยพยายามจุดไฟเผาตัวเองมาแล้วด้วย

แต่วันที่จุดไฟเผาดันลืมเอาไฟแชคไป

อ๋อเหรอ เออเดี๋ยวคุณดูสังเกตเสื้อผ้าเขาดูมีรอยไหม้ด้วยนะ
เอางี้เขาก็เลยกล่าวว่ามาให้รถชน
แต่ดันขึ้นไปบนสะพานลอย

แล้วทำไงทีนี้ ก็เลยกระโดดลงมา
กระโดดลงมาปุ๊บก็อย่างที่เขาให้สัมภาษณ์

เหยียบซ้ำเหยียบซ้ำ เหยียบเลย โอ้โห

คนอยากตายแต่ไม่ได้ตายเนี่ย

เอาผู้เห็นเหตุการณ์เขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้
วิ่งข้ามถนนไปมาก็คือกะจะให้รถชนแหละ

ก็เลยขึ้นไปบนสะพานลอยสะพานลอยนะ
แล้วก็ห้อยขาลงมาบนราวเหล็ก
จากนั้นนะคะหันหลังออกมาที่ถนน
เหมือนกับกำลังจะกระโดดน้ำคุณนึกภาพออกไหม

ก็ทิ้งตัวลงมา หัวนี่มงกับพื้นถนนเลยนะคุณผู้ชม ความสูงจากถนนถึงสะพานเนี่ยประมาณห้าเมตร
แต่มันเหลือเชื่อว่าเขาเนี่ยไม่ตายอะไม่เป็นอะไรอะยังลุกขึ้นมาแล้วก็วิงวอนบอกอ๋อเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำ
ทับผมทีทับผมที ก็นั่นน่ะสิชาวบ้านกับตำรวจก็เลยมาล็อกตัวแล้วก็พยายามพูดคุยให้สงบสติอารมณ์มาคุณชนะ ใครจะไปกล้าเหยียบ
นี่แล้วคุยกับเขามีอยู่ประโยคนึงอันนี้ผมสนใจมากเลย ตำรวจไปถามเอ้านี่ปัญญา นอนอยู่อย่างเงี้ยถามจริงฉีดวัคซีนยังว่า เออ
เหรอยังไม่ฉีดหรอกอ้าวทำไมไม่ฉีดโอ้ยผมกลัวตายปะโทปัญญาตกลงปัญญาอยากตายหรือปัญญาไม่อยากตาย
เอาไงแน่เนี่ยเอาไปตรวจสอบสอบถามในปัญญาบอกเคยทำงานอยู่ที่พื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นแหละ
ก็เลิกรากับภรรยามาหลายปีส่วนสาเหตุที่น้อยใจอันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะแกไม่ยอมบอกสุดท้ายต้องล็อกคอไว้แบบนี้
เพื่อความปลอดภัยในการเคลื่อนย้ายนะ ใช่
เจ้าหน้าที่เขาเชื่อว่านายคนนี้น่าจะมีอาการป่วยทางจิตเวชร่วมด้วยคือบางครั้งเหมือนมีอารมณ์รุนแรงบางครั้งก็ร้องเพลงเฮฮา

รักแท้ละคืออะไร ตับไตไส้พุง จริงร้องเพลงนี้จริง
อ๋อเหรอ เนี่ยคนก็งงสิโอ้นายปัญญาต้องไปเช็คสติปัญญาหน่อยไหมอะ
จริงนะ มีอาการทางจิตเวทอย่างที่เขาบอกไง
ล่าสุดก็ส่งตัวนายคนนี้นะครับไปโรงพยาบาลพุทธโสธรเพื่อรักษาตัวแล้วก็ขอให้หายนะปัญญานะ
อให้หายดีนะเป็นปกตินะแล้วก็มาทำมาหากินกันซะ
ใช่ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นผู้ชายค่ะเขาบอกว่าเมาหัวร้อนแล้วก็อดรนทนไม่ไหวค่ะไปคว้าเอาเหล็กเนี่ยมาตีหมาของเพื่อนบ้าน
ทนมาเป็นเดือนแล้วนะที่หมาเนี่ยไปกัดลูกเขาจากนั้นก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ผมเจ็บแค้นมาเป็นเดือน บอกเว้าดีๆถ้ามันหนักแต่ฉันจะรับผิดชอบ ผมเจ็บแค้นมาเป็นเดือน คุณเคยถามผม
เอาเดี๋ยวคุณมาบอกฉันบอก หมาคุณนี่กัดลูกผม คุณมีหลักฐานไหมขอฉันขอฉัน
เอกสารในการฉีดวัคซีนผมมีทั้งสามรอบ
โอ้ นี่นี่ไปตีหมาก่อนนะนี่ อุ้ย นี่ นี่ ค่ะอุ้ยเจ็บไหมอะคุณชนะ
เจ็บสิครับร้องขนาดนั้น เออใช่ค่ะคือฟัง เสียงหมาร้องเสียงหลงเลยนะ นี่
เออ แล้วคือผู้ชายคนนี้ก็คงเจ็บแค้นมากอะไปตีหมาขนาดนั้นน่ะนะคะ
หลักฐานจากวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ได้ชัดเจนว่าผู้ชายคนนี้เขาคว้าไม้เดินตรงมาตีหมาตัวเนี้ย
ฟาดเต็มแรงอะหมา เองมันก็หนีหัวซุกหัวซุนเหมือนกัน แล้วเหตุการณ์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นช่วงอืม เออ
ทุ่มสี่สิบนาทีวันที่สองมีนาคม ไปดูเหตุการณ์นี้กันต่ออีกหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ทำไมไม่พูดกันดี
ไว้เลย กูจะฆ่ามึงเมื่อไหร่ มึงแจ้งความเลย ตุ๊ก เฮ้ย
ที่เหลือกูจะฆ่าให้หมด มึงแน่ใช่ไหม กูกลัวแน่ มึงจะเอาชีวิตอยู่รอดกี่สักกี่วัน โอ้พูดแบบนี้มัน

น่ะสิคะ เป็น เรื่องเป็น ราวเลย ล่ะค่ะคุณ โอ้โหเอาเรื่องราวมัน ชักจะใหญ่โตแล้วคุณชิสา
คือหลังจากที่เห็นเหตุการณ์นี้ไปประมาณสักสามนาทีค่ะเจ้าของหมาก็ออกมาสอบถามผู้ชายคนนี้ว่าเฮ้ย
ตีหมาเขาทำไมผู้ชายคนนี้ก็โวยวายโวยวายบอกเจ็บแค้นมาเป็นเดือนแล้วนะ
รู้ไหมเนี่ยว่าอดทนมานานแล้วหมาตัวนี้ไปกัดลูกชายเขา
ส่วนเจ้าของหมาก็ถามไงว่าไปกัดตอนไหนมีหลักฐานหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเขามีหลักฐานที่พาลูกไปฉีดวัคซีน ก็คือคุยกันด้วยความโมโหอะค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะก็ถูกเผยแพร่ในเฟซบุ๊คหลายคนแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาเลยค่ะ
เอาล่าสุดวันนี้นะครับนายปัญชรสโลวันทาเจ้าของหมานะครับ
และนายสุภโชค กุศลวัฒน์ชายหัวร้อนในคลิปนั่นแหละ
เอาทั้งคู่ไปพบพนักงานสอบสวนสพบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ
เพื่อให้ปากคำในกรณีดังกล่าวกระทั่งเวลาผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่ง
นายสุภโชคน่ะออกมายอมรับนะที่กระทำไปเพราะความเมา
และรู้สึกโมโหที่เห็นหมาตัวนี้อีกครั้งเอาเป็นว่าเมาแล้วมาเห็นหมาที่เคยโดนตัวนี้กัดอะ
ก็เลยโมโหไงค่ะหลังจากตอนต้นเดือนก็บอกว่าโดนโดนกัดก็คือโดน
ลูกชาย ลูกชายน่ะโดนหมาตัวนี้กัดไปแล้วนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเจ้าของหมา
หมาตัวนี้มันออกมาข่มขู่ลูกลูกชายอีกครั้ง ก็เลยทนไม่ไหว เอออะฟังเสียงผู้ก่อเหตุกันนะคะ ไปครั้งหนึ่งแล้วมันจะมากัดซ้ำอีกแล้วพี่ไม่รู้ว่า ทำไมมันมันจ้องจ้องจะกัดลูกลูกพี่ ก็เลย ว
นั้นก็เลย โมโหแต่ก็ไม่เคยไม่เคยได้ไปบอกบอกกับพี่เจ้าของเจ้าของหมา อ่าก็เลยกลายเป็น โมโหแล้วเอาเอา ท่อนเหล็กที่ เหลือที่บ้านเนี่ยไปตีหมาแก
พี่ก็ยอมรับผิดอยู่ว่าพี่ ผิดจริงเพราะว่าพี่ พี่เองก็วู่วาม เพราะไม่ ไม่ได้สื่อสารไม่ได้บอก
บอกกับทางเจ้าของหมาว่าเออมันเคยมีปัญหาอะไรแบบนี้อยู่ก่อน
นี่ไงพอหายเมาสติกลับมา

ทางเจ้าของหมาครับระบุว่าที่ต้องแจ้งดำเนินคดี
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเพื่อนบ้านรายนี้ด่าทอเสียงดัง
ซ้ำยังมาทำร้ายหมาของเธอต่อหน้าต่อตา
ทั้งที่มันไม่ได้มีหลักฐานว่าหมาไปทำร้ายจริงหรือเปล่า

รวมทั้งยังท้าทายให้ไปแจ้งความอีกด้วย

แล้วที่สำคัญข่มขู่ถึงเรื่องจะเอาชีวิต

รับเวลาเหลือชีวิตรอดได้เลยนะ
ก็ไม่คิดว่าแกจะเมาแล้วมาทำอย่างนี้
แต่เราก็ไม่ได้ติดใจเอาความกับอะไร

แต่เราขอแค่ว่าอย่ามาลุกลานกัน
แกก็รับปากตามที่แกพูด
ครั้งแรกที่หมากัดลูกแกนี่เราเห็นไหมคะ ไม่ไม่เห็นค่ะ

ไปขอดูแผลลูกเขาไหมอะไรอย่างนี้
ไม่เห็นว่ามันกัดค่ะถ้า

หลานชายที่เป็นปลัดอำเภอเขาบอกว่า

เพราะว่า ถ้าไม่แจ้งความเกิดเขาเมามาอีก
เขามาทำเราต้องให้ให้เป็นคดีสักนิด

คือคุณสุภโชคคนที่ทำร้ายหมาเนี่ย

แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีก
ส่วนเจ้าของหมาคุณปัญชลดก็รับคำขอโทษ

แต่ก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกัน
ในฐานะเพื่อนบ้านใกล้บ้านใกล้เรือนเคียง

เพื่อนบ้านก็แบบนี้แหละ

เขาคาดว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้ง

ในตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ช่วงค่ำของวันที่สี่มีนาคม

ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนะครับนี่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ครับ

รอยเลือดกระจายเต็มพื้นเลย

ส่วนกระจกของประตูหน้าบ้านก็แตกเสียหายด้วย

พบซองปืนและหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่จำนวนหนึ่ง
ตำรวจจึงเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคุณชิสาครับ
คืองานนี้มีผู้บาดเจ็บสี่คนนะ
ทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการแล้วค่ะ

มีนางสาวสวรรคพุทธพงศ์นายพงศธรวัฒถากรเนี่ยสองคนนี้เจ็บสาหัสนะ
อีกสองคนคือนายธนพัฒน์ธรรมาและนายปารเมฆอินจันทร์ก็เจ็บไม่น้อยล่ะค่ะ
เอาไปถามเจ้าของบ้านนะครับเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
เพื่อนทั้งสี่คนแวะมาหาและนั่งจับกลุ่มเล่นโทรศัพท์มือถือกันอยู่
กำลังเล่นเกมอยู่แล้วมั้งนั่งเล่นกันอยู่หน้าบ้านตั้งแต่หัวค่ำอะกระทั่งตกดึกฮะ
เพื่อนอีกคนที่อยู่ในหมู่บ้านพบเห็นชายสองคนแต่งกายมิดชิดเลยนะ
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบขับขี่รถจักรยานยนต์และซ้อนท้ายกันมาในหมู่บ้าน
คือด้วยความผิดสังเกตไงเพื่อนเขาเลยรีบเอาโทรศัพท์มาแล้วก็โทรบอกว่า
ระวังตัวระวังตัวกันนะเฮ้ย มีการเตือนกันหน่อย
อะจากนั้นเขาก็เห็นรถจักรยานยนต์ผู้ต้องสงสัยเนี่ยมาจอดที่หน้าบ้าน
ก็เลยเดินออกไปดูปรากฏว่าถูกยิงใส่หนึ่งนัด
กระสุนไม่โดนบอกเฉียวฟิวไปเลยนะ
เขาเลยรีบวิ่งหนีตายเข้าไปในบ้านก่อนส่วนเพื่อนก็พากันหาที่หลบซ่อน
ซึ่งคนร้ายครับกระหน่ำยิงเลยอย่างน้อยนะ ห้าถึงหก นัด
สุดท้ายก็พบว่าเพื่อนถูกยิงบาดเจ็บไปสี่คน
เลยรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือส่วนคนร้ายหลบหนีไปเลยครับ
กล้องวงจรปิดเพื่อแกะรอยคนร้ายแล้วนะเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งระหว่างสถาบันที่คิดเอาไว้จริง
ส่วนผู้บาดเจ็บนั้นตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ
โดยแพทย์ให้กลับบ้านไปแล้วสองคนเหลืออีกสองคนที่สาหัส
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
โอ้โหเนี่ยดูสิคะเรื่องราวของความขัดแย้ง
มันก่อให้เกิดอาการแบบนี้ ให้ตำรวจนะครับจัดการกับเรื่องนี้นะ
ใช่ค่ะมาดูเรื่องราวของชาวบ้านเมืองคอนหน่อย
บอกว่าไม่ไหวแล้วขอร้องเรียนสื่อหน่อยถูกในทุนเงินกู้พร้อมกับลูกน้องเนี่ย
บุกบ้านมาพังบ้านเสียหายหมดเลยเหตุเพราะอะไรเสียหายขนาดไหนไปดูข่าวนี้ค่ะ
คุณผู้ชมดูบ้านหลังนี้คือจะบอกว่าเป็นบ้านที่ถูกรื้อนะ
ไม่ใช่บ้านที่กำลังสร้าง เออก็ดูเหมือนกำลังสร้างเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิคุณ แบบนั้นเลยคุณชนะ เหมือนยังสร้างไม่เสร็จ
บ้านหลังนี้นะเป็นของนางพิมพาสันเสริญชาวบ้านอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
สภาพพังเสียหายหลังคาก็ถูกลื้อออกไปค่ะ
เพื่อนบ้านมาเห็นก็โอ้โหตบบ่าตบไหลแล้วบอกเป็นกำลังใจให้นะ
ใช่ใช่นางพิมพาเขาว่ายังไง
เขาบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนางสาวอรพันธ์คือลูกสาวคนเล็ก
ได้นำโฉนดที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่เจ็ดสิบตารางวาพร้อมกับบ้านหนึ่งหลัง
ก็คือจุดนี้แหละไปทำสัญญาขายฝากกับนายทุนเงินกู้
ก็คือนายสมศักดิ์สมใจนึกโดยกู้เงินจำนวน สี่แสนห้าหมื่น บาท
รวมดอกเบี้ยแล้วก็คิดเป็นเงิน หกแสนสองหมื่นสามพัน บาท ครับ
แต่ว่าได้เงินจริงมาเนี่ยแค่สองแสนเก้าหมื่นบาท
เพราะว่าส่วนต่างส่วนที่เหลือคือต้องแบ่งให้ในหน้าด้วยไง โอ้มีแบบนี้ด้วยเหรอ
เอาต่อมานะครับเมื่อถึงกำหนดตามสัญญานะ
ก็คือวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา นายสมศักดิ์พร้อมกับลูกน้องครับ
มาทวงถามเรื่องเงินกู้เฮ้ยมีมีไหมมีคืนไหมอืม
นางสาวอรพันธ์ขอหน่อยละกันผัดผ่อนไปอีกสักระยะได้ไหม
มันเยอะนะ โอ้ยนายสมศักดิ์ไม่พอใจเลยครับ
พูดจาข่มขู่ขับไล่บอกว่าถ้าไม่มีเงินให้ก็ออกไปเลย อุ้ย
กระทั่งในวันเกิดเหตุครับช่วงสายของวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา
นายสมศักดิ์พร้อมลูกน้องมากันเป็นสิบบุกมาที่บ้านของนางพิมพา
แล้วก็ลื้อทำลายข้าวของพังเสียหายตามภาพที่เห็นนี่แหละครับ
เนี่ยคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวก็ไปถ่ายภาพเก็บบรรยากาศความเสียหายมาให้ดูอืม
หลังเกิดเหตุนางสาวอรพันธ์กับแม่ก็เลยไปแจ้งความที่สพช้างกลางนะ
โดยนางสาวอรพันธ์เนี่ยบอกว่าพร้อมจะจ่ายเงินคืนทั้งต้นและดอกเบี้ยคือเจ็ดแสนบาท อืม
แต่ว่านายทุนไม่ยอมสิในทุนบอกว่าต้องจ่ายคืน
เท่าไหร่คุณผู้ชมรู้ไหมหนึ่งล้านห้าแสนบาท
มันเยอะกว่าที่ไปทำสัญญากันไว้อีกนะ
ก็เลยตกลงกันไม่ได้ไงคุณชนะ
แต่ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวเบื้องต้นนี่นะ
ตำรวจจะดำเนินคดีกับนายสมศักดิ์
ในข้อหาบุกรุกและทำลายทรัพย์สิน
ส่วนเรื่องเงินกู้ที่ทำสัญญาขายฝากเอาไว้
ก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาลต่อไปอะ
ส่วนนางพิมพาและลูกสาวเองก็วอนให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
ช่วยหาทางช่วยเหลือหน่อย
ช่วยเจรจากับนายทุนรายนี้ให้หน่อย
เพราะว่าไม่ไหวจริงถ้าจะเรียกเป็นล้านเนี่ยนะ

คนที่จะไม่เขาไม่มีจริงอะไม่มีทาง

แต่บางทีไปเจอกับนายทุนที่แบบนะ
มันก็เกินเหตุอะเกินเหตุนะ

และได้รับบาดเจ็บแต่คนชนไม่ยอมหยุด
โอ้โหยังดีที่มีพลเมืองดีนะขับรถมอเตอร์ไซค์ไล่ล่าตามครับ
แล้วก็ขับรถหนีมาตั้งแต่สนามกีฬากลางอายุทยา
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเห็นบอกว่าไปไกลเป็นสิบโลเลยนะ
ใช่ก็คือระหว่างที่กำลังไลฟ์เนี่ยเพื่อนที่นั่งโดยสารไปด้วย
ก็พยายามโทรศัพท์ประสานกับตำรวจ
แล้วก็รายงานเส้นทางอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้สายตรวจแต่ละพื้นที่

แต่ก็ต้องยอมรับว่าผู้ก่อเหตุคือคนขับรถกระบะเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้เส้นทาง
เหมือนกับว่าเขาขับรถหลบหนีเข้าไปตามถนนคอนกรีต
ซึ่งมันเป็นทางแคบมีลูกระนาดเยอะ
พลเมืองดีเขาเลยตามไม่ทัน

รอดไปได้เอาไปฟังเสียงช่วงที่เขาตามล่าหน่อยค่ะ
มันเป็นทาง

มันก็ไปทางนี้แหละ เขาน่าจะสลัดผมหลุดแล้วพี่

มันเป็นทางในคอนกรีตทีนี้ผมไม่รู้เส้นทางว่ามันจะ ซุกไปไหนได้
ไปแล้วโถเอ้ย
แต่ผมว่าน่าจะได้หลักฐานในระดับหนึ่งแล้วนะ

ฝากไปทางเจ้าหน้าที่กันต่อด้วย

ขาขวาหักงอผิดรูปเลย

ส่วนคนขับรถกระบะที่ก่อเหตุทางตำรวจ

ที่นุ่งกระโปรงกรุยกรายแบบนี้

ที่โซ่แล้วเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ก็ได้ค่ะ

เสี้ยววินาทีคือก็นั่งอยู่ดีนั่งรถไปสบาย
แต่จู่คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้จะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะ

นี่นี่ เหมือนหล่นลงไปจากรถ
แล้วเนี่ยค่ะคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็พยายามประคองแล้วรถ
ที่มีกล้องหน้ารถเขาก็พยายามเบี่ยงออก

เป็นจังหวะที่น่าหวาดเสียวมาก
เหตุการณ์ก็คือว่ากระโปรงเนี่ยค่ะ

โอ้โหมันเกิดได้ทุกนาทีนะคุณผู้ชม

ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อีก

นะคะก็มีแผลแหละคุณผู้ชม
ผู้ประสบเหตุก็เรียกว่าไม่ได้ถึงขั้นสาหัสมาก

ที่หัวไม่ฟาดพื้นหรือไม่ล้มลงไปกันเลย

เข้าใจแล้วผู้หญิงเขาใส่กระโปรงสวยแบบว่ายิ่งกระโปรงยาวอะไรอย่างนี้นะ
หรือบางทีผ้าพันคอคุณชนะ เออแต่บางครั้งมันต้องระวังจริง
เรื่องของขโมยขโจนกันบ้างนะครับคนร้ายครับบุกเดี่ยวชิงทองครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์แต่สุดท้ายไปไม่รอดเพราะอะไรไปดูฮะ

เฟอร์กิ้วฟันไดสไลด์เข้าสกัดเต็มเลย

โอ้โหนึกว่ากองหลังระดับโลกของลิเวอร์พูลมาเอง

บอกเลยว่าไม่รอดถูกเตะตัดขาจนล้มไปแบบนี้ครับ
จะรอดได้ไงโจรรายนี้ครับคิดจะชิงทองบุกเดียว
อาศัยจังหวะเผลอของพนักงานคว้าทองแล้ววิ่งหนีไป
แต่อย่างนี้ครับพนักงานเขารู้ทันเดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ไปพูดคุยกับนางสาวพรทิพย์บุญขจรพนักงานของร้านทองอยากมีตังค์
ชื่อร้านทองเขานะ อยู่ภายในห้างโลตัสกลางเมือง เออชื่อร้านทองดี
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ เขาเล่าว่าขณะที่กำลังทำหน้าที่นั่นแหละ เขาว่าไง
ก็คือเป็นพนักงานขายทองนะครับอยู่กับเพื่อนอีกสองคนนี่นี่เห็นไหม
คนร้ายมาแล้วครับเดินมานะฮะ คนร้ายเนี่ยทราบชื่อทีหลังว่า
นายฝน พาสิทธิ์อายุสี่สิบปีทำทีมาขอดูสร้อยคอทองคำหนักสองบาทหนึ่งเส้น
เธอก็แจ้งราคาไปว่ามันเท่านี้นะสามหมื่นเจ็ดร้อยบาทคนร้ายก็พูดไปว่าอะ
เดี๋ยวขอกลับไปปรึกษาเมียก่อน เอาตังค์มาไม่พอมีแค่สามหมื่นมันขาดไปอีกนิดนึง
อะหลังจากนั้นก็เดินไปเดินทั่วห้างนั่นแหละ
ทีนี้พนักงานร้านทองเห็นแล้วว่าท่าทีไม่น่าไว้ใจ
ก็เลยบอกนายธีรวัตรลาแสดงเป็นพนักงานชายของร้านนี่แหละ
ให้ออกไปดูด้านนอกห้างหน่อยสิ นายธีรวัตรก็เดินไปดูนะที่ลานจอดรถ เออ
ก็สังเกตดูว่ามีรถคันไหนเนี่ยจอดติดเครื่องรอไว้หรือเปล่า
ส่วนในฝนผู้ชายผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะสักพักหนึ่งเนี่ยเดินกลับเข้ามา
เข้ามาเลือกสร้อยคอทองคำอีกครั้งหนึ่ง อ้าวแล้วทีนี้นายธีรวัตร
ซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยนะฮะที่เป็นเพื่อนของพนักงานสาวเนี่ย
เขาไปรออยู่แล้ว ใช่เขาก็สังเกตอาการไงเขาก็ตามดูห่าง
แต่ครั้งนี้ที่ในฝนกลับมาเลือกสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทเนี่ย
เรียกว่าเป็นช่วงก่อเหตุเลยอะ เนี่ยอาศัยช่วงที่พนักงานกำลังพูดคุย โอ้
กระชากสร้อยหนีไปเลยตามคลิปนี้เลยค่ะ
นี่นายธีรวัตรอย่างที่ผมบอกแหม คือ สุดยอดแอบดูอยู่
แอบดูอยู่แล้วใช้มันสมองเลยนะ นี่
เหมือนเหมือนสุดยอดกองหลังเฟอร์กิลฟันได โอ้โห
มองเกมออกอ่านเกมขาด
รออยู่แล้วยืนยืนดูเชิงอยู่แล้ว
พอเห็นนายสายฝนวิ่งพาบอลมาเท่านั้นแหละเสียบสกัดเลย
ไม่ได้พาบอลหรือพาทอง อ๋อพาทองพาทองโทษทีโทษทีเออ
เอาทองมาก็เรียบร้อยจับไว้ได้นะครับ
พลเมืองดีแถวนั้นคุณชิสาเขาก็ช่วยกันนะฮะนำตัวคนร้ายเนี่ย
ไปส่งที่สถานีตำรวจภูทรอำเภอตาคีโอ้ยไม่ต้องพึ่งตำรวจเลย
นี่ ประชาชนพลเมืองดีช่วยกัน จัดการเองเรียบร้อย
นะก็สุดท้ายนำในฝนเนี่ยมาทำแผนผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามหน่อยซิ
เรื่องราวมันเป็นยังไงเป็นใครมาจากไหน เออ
ฝนบอกว่าเขาเดินทางมาจากหนองคายนะ อืม
โดยลงรถไฟที่สถานีบ้านตาคลีห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเจ็ดกิโลเมตร ครับ
แล้วก็เดินเท้ามาที่ห้างเพื่อ
คือกะว่ามาก่อเหตุเลยอะ

ไม่มีงานทำแล้วก็ต้องการใช้เงิน
เห็นบอกว่าจะเอาเงินเนี่ยนะครับไปหาลูก
ก็คือเห็นใจนะคนเราอะเนาะไม่มี
ผมไม่แน่ใจนะมันเป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหา
นั่นสิไม่ว่าจะเป็นเหตุผลที่น่าเห็นใจแค่ไหนแต่ทำผิดกฎหมายก็คือผิด
ใช่ไหมล่ะพอมาทำผิดอย่างนี้กลายเป็นว่าก็ไม่ได้เจอแล้ว
ต้องไปติดคุกอีก โอ้โหอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ
ความคิดชั่ววูบนี่มันสำคัญมากขอให้คิดไปในทางดี
แล้วก็ทำดีซะให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
จะได้ไม่โดนข้อหาอะไรแบบนี้นะคะ
ไปดูเรื่องราวที่จังหวัดชนบุรีหน่อยนี่ก็ขโมยเหมือนกัน
สองโจรแสบบุกเข้ามาที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะมายกรถมอเตอร์ไซค์ไปเลยคุณผู้ชม
ก่อเหตุอุกอาจแบบนี้ไปดูกันหน่อยค่ะ
โอ้โห เนี่ยยกไปเฉยเลยคุณชนะ โอ้โหนี่เอาไปสองคันเลยนะ
เออยกไปยังกับตุ๊กตามีอะ โอ้โหมันมอเตอร์ไซค์ คันใหญ่ด้วยคุณชนะ
คุณชิสาดูสิบิ๊กไบท์นั่นน่ะ ก็นั่นน่ะสิแล้วเขาดู
ท่าทางก็มีเทคนิคในการขนในการย้ายในการยกรถด้วยนะ
เขาจะไม่ยกไปด้านหน้าตรงเขาจะใช้ล้อหลัง
เพราะเข้าใจว่าเขาน่าจะล็อกคอไว้เห็นไหมเหมือนมีเทคนิคมีความเชี่ยวชาญอะ
แต่นี่คือหลักฐานชัดเจนเลยนะว่าคนร้ายสองคนเป็นผู้ชาย
น่าจะความสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าเดินเข้ามา
พอเจอรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ที่ตรงสเปคแล้วเราก็
ยกมาเลยจ้ะ ยกล้อหน้าแล้วเข็นไปทีละคันทีละคัน ใช่ไหม
คือมันมีหลายคันนะแต่เลือกจะเอาแค่สองคันนี้

ครับอะเหตุการณ์นี้นะครับนายสมภพบุญเสริมอายุสี่สิบเอ็ดปี
พนักงานรักษาความปลอดภัยได้นำภาพจากกล้องวงจรปิด
มาเปิดเผยให้กับสื่อมวลชนได้ดูกัน
เพื่อเป็นเบาะแสในการติดตามคนร้ายที่ขโมยรถจักรยานยนต์

เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา
ในอพาร์ทเมนต์ตรงนี้ก็คือซอยสิบเขาตาโลตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
สอบถามนายสมภพพนักงานรักษาความปลอดภัยก็เผยว่า
ตัวเขาเองเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ช่วงเย็นตามปกติทุกวัน
กระทั่งเช้าวันเกิดเหตุนั่นแหละออกมาไม่เจอแล้ว
คุณดูนะตอนสัมภาษณ์มีป้ายเขียนไว้ด้วย
ระวังรถหายให้ล็อกล้อ นี่ขนาดเตือนแล้วนะ นั่น
แล้วเขาก็ทำแล้วนะทำตามที่ป้ายแนะนำแล้วนะ
ก็ยังหายจนได้นะเขาบอกว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้เป็นรถ
เอ่อรถยี่ห้อยามาฮ่า อาร์ สิบห้า
อีกคันหนึ่งที่หายไปคือรถ มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟหนึ่งสองห้า
อืม อะสองคันที่หายไปนี่นะคะหลังจากเกิดเหตุก็ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจ
แล้วก็นำกล้องวงจรปิดนั้นไปมอบเป็นหลักฐานให้กับตำรวจที่สภ.หนองปรือแล้ว อืม
ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ โดยตรวจสอบกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี ครับ
แต่ตำรวจก็ฝากบอกแหละถ้าประชาชนคนไหนมีเบาะแสแจ้งมาได้เลย
เดี๋ยวตำรวจไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะจับกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้
เชื่อว่าเป็นกลุ่มเดียวกันที่เคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งแต่ยังจับไม่ได้คุณชนะ
หวังว่าจะจับได้นะจะได้ไม่ไปก่อเหตุแบบนี้กับใครเขา
สร้างความเดือดร้อนนะ ใช่บางคนรถใหม่ใหม่ยังผ่อนไม่หมด
ก็มีเขาเดือดร้อนหนาก อุ้ย ลายเป็นว่าต้องผ่อนลมต่อ มัน
เจ็บใจนะคุณผู้ชมครับไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันหน่อย
อ้าว เหตุการณ์ลักษณะแบบเนี้ย โอ้โห
ก็ไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกนะ

รถกระบะคันนี้อาศัยจังหวะ
ไม่รู้ว่าคือกะดีแล้วหรือยัง

ใช่เขาก็พยายามเบี่ยงแต่มันไม่ทันจริงไม่รู้จะหลบไปทางไหน
สะกิดไอ้ตรงที่เป็นกระบะส่วนที่เป็นกระบะน่ะล้มไปแบบนี้แหละคุณชิสา ค่ะ
เพราะว่ารถนี้ก็คงแตกพังอะส่วนคนก็กลิ้งลงไปกับถนน
เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วก็เตือนสติตัวเอง
ขับรถอย่าประมาทอย่าชะล่าใจแล้วก็อย่าฉวยโอกาส

อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยนะคะ
ว่าการขับรถอยู่ทางตรงเนี่ยแล้วตัดสินใจเลี้ยวเนี่ย
มันเป็นเสี้ยววินาทีที่สำคัญไม่อย่างนั้นคุณผู้ชมจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
โอ้โห

เอาดูภาพดูภาพคุณผู้ชม ดูกันอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม
รถบรรทุกคันนี้เขาจะเลี้ยว ซ้ายเขาเปิดไฟเลี้ยวนะ เออ

แต่มอเตอร์ไซค์ก็มาแบบเร็วเหมือนกันอะ

ไม่แน่ใจว่าไม่ทันสังเกตเห็น

เราไม่รู้นะไม่ตัดสินนะคุณผู้ชมแต่ให้ดูแล้วก็ระมัดระวัง
ว่าเราจะเป็นคนขับรถใหญ่ขับรถเล็กจะเลี้ยวจะตรง
คุณผู้ชมต้องดูให้ดีจริงจริงนะคะไม่อย่างนั้นเจ็บตัวนะครับ
เอามาฝากเตือนกันแบบนี้แล้วกันนะครับส่วนเรื่องใครผิดใครถูก
ปล่อยให้เป็นทางหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พนักงานต่อไปนะครับ
ขอบคุณคลิปนี้นะฮะจากแฟนเพจเฟซบุ๊คตะกรวดขับรถด้วยครับ

ไปดูเรื่องความเชื่อกันบ้างเจ้าเสื้อเรื่องพญานาคโบ

ถ้าถามอายอายบอกว่าเสื้อครึ่งไม่เสื้อครึ่ง
เออก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม

คุณผู้ชมครับเรื่องของความเชื่อเขาบอกว่า
ชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้เขาฮือฮาจริง
เขาไปถ่ายคลิปมาบอกว่านี่แหละพญานาคครับ

มีคำถามค่ะคุณชนะเออให้ดูอะไร เอาแต่อย่างนี้
สังเกตดี คนที่เขามีความเชื่อเขาบอกแบบนี้นะว่า
เขาเห็นเป็นเหมือนพญานาคกำลังเล่นน้ำ เอางี้ละกัน
ให้สังเกตอะไรไอ้วัตถุที่เป็นสีสีที่มันเหมือนกับว่ามัน
ขึ้นมาแล้วมันก็มุดลงไปแล้วมันก็กลับขึ้นมาใหม่ค่ะ
เหมือนกำลังแหวกว่ายอยู่ใต้น้ำ เกิดเป็นคลื่นวงน้ำขนาดย่อมๆที่บริเวณตรงนี้ โอ้โฮ
ค่ะชาวบ้านเขาก็เชื่อกันแหละว่านี่คือพญานาคมาปรากฏกายเล่นน้ำ
คนที่มาร่วมบุญได้เห็นกัน คนในงานที่มาร่วมบุญเนี่ยนะ ครับ
เขาไม่ได้บอกนะว่าบุญอะไรเขาบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยาก
แล้วก็ย้ำเตือนว่านี่คือความเชื่อของแต่ละบุคคลนะก็ไม่ได้บอกฟันทงว่าใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าฉันเชื่ออะไรก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมคุณชนะ มันแล้วแต่ความเชื่อจริงจริง
น่าจะลงภาคต่อเอาไว้ ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย
อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นพิธีกรรมความเชื่อตามโบราณของชาวอีสานนะคะ
คือพิธีตัดขนอนค่ะพิธีตัดขนอนเขาทำกันทำไมไปดูกัน

คุณจะเห็นว่ามีการร่ายรำร่ายรำเสร็จแล้วก็นำดาบมาควง

ตัดตัดน่าจะเป็นกิ่งเป็นก้านของต้นกล้วย
ที่เอามาผูกมาพันกันไว้ ไปเลย ควงมีดแล้วชาก

รอดูซิว่าผลของการทำพิธีนี้จะเป็นยังไง
แต่เล่าให้ฟังก่อนว่านี่คือพิธีกรรมโบราณ
ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบร่มโบราณของชาวอีสาน
เขาจะจัดพิธีนี้ขึ้นมาในหลายกรณีนะ
อย่างแรกคือการตัดเคราะห์กรรมตัดทุกข์ตัดโศก
ให้คนที่มีทุกข์มีเคราะหกรรมเนี่ยได้ผ่านพ้นไปได้ครับ
อย่างที่สองก็คือจัดขึ้นมาเพื่อเสี่ยงทายฟ้าฝนค่ะ
คือเขาบอกว่าจะมีการทำข้าวต้มมัด
เอาไว้อยู่ตรงกลางตรงกลางที่มัดรวมกันเอาไว้ตรงยอด

คือถ้าหากตัดแล้วเนี่ยนะคะข้าวต้มมัดที่ผูกเอาไว้เนี่ย
มันคว่ำลงมาคว่ำทั้งสองฝั่งข้าวต้มมัดเป็นสองฝั่งถูกไหม
สองอันมัดรวมกันนะถ้าหากมันคว่ำทั้งคู่แปลว่าฟ้าฝนปีนี้ไม่ดี
แต่ถ้าหากว่าตัดแล้วข้างหนึ่งหงายข้างหนึ่งคว่ำแปลว่าปีนี้ฝนฟ้าดีนะ
เนี่ยก็เป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งของเขานะคุณผู้ชมนะ
ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันเป็นสิ่งที่หลายคนไม่ค่อยเห็น
ฉันเป็นคนอีสานเองก็ยังไม่เคยเห็นพิธีกรรมแบบนี้
มาติดตามข่าวนี้กันบ้างนะครับหลายคนทั่วทั้งประเทศยังคงติดตามข่าวนี้กันอยู่นะครับ
เรื่องของการเสียชีวิตของคุณแตงโมมันมีมากมายหลายมิติให้ได้เล่ากัน
มาเล่าถึงเรื่องของความคืบหน้าในการตรวจหาหลักฐานกันก่อนดีกว่านะครับ
เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยทางตำรวจได้พบหลักฐานใหม่ที่อยู่บนเรือคืออะไรไปติดตามนะฮะ
เนี่ยการเก็บหลักฐานบนเรือสปีดโบ๊ทนะครับตำรวจพิสูจน์หลักฐานครับ
เขาได้เก็บมาตั้งแต่วันแรกแล้วแหละแล้วก็มีรายงานว่าผลการตรวจเรือของตำรวจพิสูจน์หลักฐานพบว่า
บนเรือมีเส้นผมของคุณแตงโมตกอยู่ส่วนจะมีความเกี่ยวเนื่องอยู่ที่เรื่องของใบพัดหรือไม่นั้น
อันนี้ยังไม่ยืนยันนะ คืออยู่บนเรือเห็นแต่ว่าที่อยู่ใบพัดนั้นจะมีไหมยังไงยังไม่ยืนยันเนาะ
ส่วนเรือสปีดโบ๊ทซึ่งเป็นของกลางในคดีนี้นะคะตำรวจสภเมืองนนทบุรีก็ย้ายเรือออกจากอู่จอดเรือ
ทางเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทนนทบุรีเขาให้ข้อมูลว่า
ทางตำรวจได้มาประสานขอใช้พื้นที่สำนักงานแขวงทางหลวงชนบทนนทบุรี
เพื่อขอจอดเรือสปีดโบสต์ลำที่เกิดเหตุเนี่ย
เอาไว้ตรงนี้ก่อนคือตำรวจเขาอายัดเอาไว้เป็นของกลางในคดี
แล้วทางแขวงก็เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันกว้างขวางไง
ก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรหรอกให้นำมาจอดเอาไว้ได้
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลอยู่คือหลายคนเป็นห่วง
ไม่ไปอยู่ตรงสถานีตำรวจมาอยู่ตรงนี้แล้วใครจะดูแล
นี่มันหลักฐานสำคัญนะ อืม ครับใช่มีมีคนดูแลแล้วก็สถานที่จอดสะดวกสบายด้วยนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ก็มีกระแสข่าวบอกว่ากรมเจ้าท่าเนี่ย
นัดหมายนายปอตนุพัฒน์เลิศทวีทรัพย์ เจ้าของ เรือสปีดโบ๊ทลำเนี้ย อันนี้หลบ คลิป กันนะครับ
มาพบที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานนทบุรี
เพื่อให้นำเอกสารและหลักฐานที่เกี่ยวกับเรือมาแสดง
แต่ปรากฏว่าในปอไม่ได้มาค่ะ ทีนี้เป็นไงต่อ
นายอำนาจสอนหมวกผู้อำนวยการสำนักงานท่าจ้าสำนักงานเจ้าท่า

ไม่ได้นัดหมายไม่ได้หมายกับคุณปอ
ไม่ได้รับแจ้งจากเจ้าตัวด้วยว่าจะมาพบนะคะ

ได้ส่งเอกสารเชิญเข้ารับทราบข้อหา
ฐานไม่มีใบประกาศนียบัตรคนประจำเรือ

แล้วตอนนี้ก็ยังติดต่อคุณปอไม่ได้
เอาแต่จะมาครบไม่มาพบเนี่ยอันนี้มันก็มีผลนะ
เพราะว่าทั้งนี้นะครับหากนายปอเนี่ยไม่มาพบในเวลาที่กำหนด
อาจต้องโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ห้าร้อยถึงห้าพันบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับเนื่องจากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของทางเจ้าท่านะครับ
ทางผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามนายอำนาจเกี่ยวกับเรื่องของการ
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนเรือสปีดโบ๊ทแบบนี้ทำได้หรือเปล่า
นายอำนาจบอกว่าตามกฎหมายนะห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนเรือสาธารณะเท่านั้น
แต่กรณีของคุณตังโมแบบนี้เป็นเรือส่วนตัวเขาบอกว่าไม่ได้มีกฎห้าม
เออนะก็นี่ก็อีกประเด็นหนึ่งส่วนประเด็นที่หลายคนนะพูดถึงกรณีที่คุณแม่ของคุณแตงโมไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้นะคะ
มีบางช่วงบางตอนที่พูดถึงกรณีของการรับผลประโยชน์จากเงินประกันถูกไหม
หลายคนก็ออกมา ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ให้ความคิดเห็นไปต่างนานา
แต่เรื่องนี้ทนายเขาว่ายังไงเรามีข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมหาเนี่ยค่ะนายปรเมศวร์อินทรชุมนุมเนี่ยได้โพสต์เลยว่าเงินผลประโยชน์ประกันชีวิตเนี่ยไม่ใช่มรดกนะ
เพราะฉะนั้นผู้ตายเนี่ยจะให้ใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นบุตรบุญธรรมตามกฎหมายหรือไม่จำเป็นจะต้องเป็นญาติ
อาจารย์แกก็เคยให้ข่าวให้ข้อมูลเยอะหลายๆช่องนะก็ไปหมดแล้วแหละ อาจารย์ปรเมศนะครับก็ได้ ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวของเรานะครับถึงโพสต์ดังกล่าว ค่ะ
แกระบุว่านี่อาจารย์ดูตลอดติดตามการพูดคุยผ่านรายการนั่นแหละ แล้วก็ประเด็นเรื่องของการเอ่อ ค่ะ
รับประโยชน์จากเงินประกันผู้เสียชีวิตเรื่องของมรดกแล้วก็เงินประกัน
อันนี้อาจารย์บอกต้องแยกกันนะ เอามารวมกันไม่ได้ ค่ะ เออ
เพราะว่าผู้รับประโยชน์จากกรมทันมีการระบุเอาไว้ชัดเจน
ดังนั้นผู้ดูแลมรดกเนี่ยไม่สามารถเข้าไปกำกับในส่วนนี้ได้
ไปลองฟังเสียงของอาจารย์ดูฮะ ค่ะ
ผลประโยชน์จากการประกันชีวิตให้ตกแก่ผู้รับโอนประโยชน์
ผู้รับประโยชน์ตามที่ผู้ทำผู้เอาประกันระบุไว้
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นญาติพี่น้อง แล้วเงินประกันชีวิตเนี่ยเป็นเงิน
เงินที่ได้จากการประกันการการเสียชีวิตเนี่ยในเงินประกันเนี่ย
มันเป็นเงินที่เป็นเงินที่เกิดจากการตายมันจึงไม่ใช่ทรัพย์
มรดกเพราะถ้าเป็นทรัพย์มรดกเนี่ยมันต้องมีอยู่ก่อนตาย
จะไปเป็นผู้จัดการแทนหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ถูกไหมอาจารย์
ไม่ได้คือถ้าสมมติถ้าเป็นบุตรบุญธรรมก็จดทะเบียนก็ได้ไม่จดก็ได้ลูกของกติกได้กติกก็เป็นผู้ปกครองของ
ลูกสาว ก็จบ ครับอะสรุปง่าย
เลยนะคุณผู้ชมนะผู้จัดการมรดก
ไม่ใช่จัดการแค่เรื่องของเงินอย่างเดียวเรื่องของหนี้สินเขาก็ต้องจัดการกันด้วย
แต่ผมก็ไม่ได้บอกนะเรื่องของผู้ที่จะจัดการมรดกจะเป็นใคร
แต่เรื่องของผู้รับผลประโยชน์จากกรมฐานมันก็อีกส่วนหนึ่ง
คือแม่น่ะบอกว่าแม่เป็นผู้ดูแลมรดกแล้วมีเอกสารมาอ้างอิง ให้ พี่หนุ่มเขา ดูเลย อะอะถ้าเป็น อย่างนั้นก็
ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องผลประโยชน์ก็ว่ากันไปแต่ก็ต้องดูแลเรื่องหนี้สินด้วยไง
ก็ต้องรวมกันหมด แล้วจะมา พุ่งตรงจะมาฮุบทุกอย่างไม่ได้ มันก็รวมไปหมด
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาจารย์เขาก็ได้ให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ให้พวกเราทุกคนได้รู้ไปร่วมกัน
เป็นเรื่องของกฎหมายแล้วก็คดียังไงก็ศึกษากันไป

ใช่อย่าไปอินจริง
เสพข่าวนี้เสพอย่างระวังและเสพข่าวอย่างมีสติครับ
ท่านเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านสุขภาพจิต
ท่านบอกเลยไม่สบายใจอย่างแรง
คนไทยติดตามข่าวนี้กันเยอะมาก
บางคนบอกไม่ได้นอนเจ็ดวันเจ็ดคืน
คือท่านก็บอกนะครับว่าการนำเสนอข่าวนะฮะ
เรื่องของการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาเนี่ย
เป็นข่าวที่มันเล้าอารมณ์สูง

ถูกต้องฮะแล้วก็มีประเด็นให้ถกเถียง

มีทั้งฝ่ายที่เห็นต่างเห็นชอบ

มันมากมายหลายอารมณ์กับข่าวนี้

แล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้

เอาจริงๆบางทีเราไม่ได้ตั้งใจจะดูแต่ว่าฟีดเนี่ยเด้งมาตลอดเลย หน้าข่าวมันขึ้นมาตลอดก็ทำให้คนเสพข่าวเนี่ยได้รับผลลบทางอารมณ์ไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วโดยหลักก็ต้องประเมินตัวเองให้ดีนะคุณหมอก็เตือนว่าจริงๆ

ควบคุมเวลาในการดูสื่อให้เหมาะสมค่ะ อืม หลายๆคนจะเหมือนกับเสพติดข่าวแล้วก็รับอารมณ์ลบจากข่าวไปด้วยเสพติดข่าวก็คือว่าเอ่อไม่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ที่จะหยุดติดตามข่าวนะมันว่างขึ้นมาก็หยิบมือถือมาตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ได้รับ
ลบก็คือได้รับอารมณ์ไปด้วยนะเช่นเป็นอารมณ์เอ่อเกลียดคนบางคนหรือว่าโกรธคนบางคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับภาวะเช่นนี้เนี่ยก็จะเป็น

ทำให้เกิดอารมณ์และความเครียด
คุณหมอเขาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการ

สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่ต้องใช้
สื่อสังคมโซเชียลอย่างเหมาะสม

อย่างที่สองก็คือไม่ผลิตข้อความที่

ไปแสดงความโกรธไปความเกลียด
แบบว่าไร้เหตุผลอะไรแบบนี้
ไม่งั้นมันจะยิ่งทำให้อารมณ์ของเราเนี่ย

ดูข่าวในโซเชียลบางครั้งบางคราว
คุณไปกดไลค์ไปกดแชร์
หรือบางทีคุณคอมเมนต์อะไรลงไป

ใช่จริงคุณผู้ชมก็
เอาเป็นว่านะฟังแล้วก็ให้มันผ่านไป

บางทีเสียประสาทผมไม่ได้แค่หมายถึง
ข่าวนี้ข่าวเดียวนะข่าวอื่นด้วยนะ เออนะคะแต่ว่าเราก็ติดตามกันเป็นประเด็นแล้วกัน
เป็นกระแสไปแล้วก็ระมัดระวังตัวเอง อะเสพข่าวยังมีสติครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะคราวนี้มาดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันอีกหน่อยละกันคุณผู้ชม
คือมีผู้ใช้รถใช้ถนนคันหนึ่งเนี่ยเขาขับมานะมาเจอช่วงทางโค้ง ทางโค้ง
มันโค้งแบบไหนมันเกิดเป็นอุบัติเหตุยังไงไปดูค่ะ
แล้วก็ตัดเข้าซ้ายไปเลย คืออะถ้าพูดกันขำๆเนาะ คือคือรีบไปหน่อยไงรีบอยากจะเข้าโค้งโดยไว อืม
หักแล้วหักเข้าทางข้างทางไปเลยนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนแยกบางปะแก้วพระรามสามกรุงเทพ
คือแยกในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันแยกใหญ่หลายแยก

บางคนก็อาจจะไม่คุ้นชินคุ้นทางนะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันให้ดี

บางทีสังเกตทางนะว่ามันแบบมีกี่เลน
เออมันถึงทางเลี้ยวทางโค้งหรือยัง

นะคะแล้วก็สังเกตจากคลิปนี้มันเป็นเวลากลางดึกด้วย
นะคะไม่แน่ใจคนขับเนี่ยเมาหรือเปล่าหรือง่วงไหม
นะคะแต่เรานำคลิปจากเฟซบุ๊คของคุณปริณพัฒน์มาให้ดู

เรื่องของเรื่องมีรถทางตรงอยู่แต่ว่ามีรถอีกคันไม่แน่ใจ
มาจากยูเทิร์นหรือว่าทำผิดกฎจราจรด้วยกันมาจากอีกฝั่ง
จากจุดที่มันเป็นจุดยูเทิร์น

สุดท้ายไปชนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เหมือนกับว่าเขาอาจจะย้อนสอนมาก่อนย้อนสอนทางฝั่งนู้นเห็นไหม
พอตัดมาจากตรงนั้นเนี่ยรถคันที่เขาขับตรงตามเลนอยู่แล้วเนี่ย

แล้วจังหวะนั้นคือเบรกไม่ทันแล้วก็เลยชนกันแบบนี้
มันไม่ได้มีสัญญาณให้หยุดให้เตือนให้เบรกอะไรเลยนะ

สุดท้ายรถคันกันนั้นก็ลงข้างทางไป

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
แดนส์ของหนูน้อยคนหนึ่งน่ารักมากๆเลยครับ น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆนะคุณผู้ชมแล้วอย่าลืมติด
ตามรายการต่อไปด้วยค่ะส่วนพรุ่งนี้ก็กลับมาเจอกับเราได้เหมือน
เดิมนะคะกับรายการคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์สี่โมงเย็นกับพี่ฝนและพี่เอ
ค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของ
รายการต้องลากันไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ เอาล่ะก็นึกมาแล้วเด็กมาแล้วอากาศไปเผยว่าจะเลยเดินดงอวยแขนไล่น้อยอ่านหนังสือเฮ็ดไล่บ่เฮ็ดจังสีพ้อย

มือเศร้าได้ลำดอยละหอมมวน
เอาล่ะก็นึกมาแล้วนึกมาแล้วอากาศไปเผยว่าจะเลยเดินดง
อวยแขนไล่น้อย อ่านหนังสือเฮ็ดไล่